คุณผู้ชมฮะมาถึงเหตุที่ทำให้สาวภาวะ
สาวขายน้ำปั่นร้านหนึ่งนะภาวะเลยคุณ
เพราะอยู่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะขี่รถจักรยานยนต์มา
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะขี่มาแบบไหน
นี่ก้นเขาติดเบาะนะจุดแตะเบาะเหมือนกัน

คุณผู้ชมแล้วพยายามที่จะมาจอดรถตรงนี้
วงจรปิดเห็นชัดเจนเลยนะฮะพฤติกรรมทุกอย่าง
ลงจากรถจักรยานยนต์

หลังจากนั้นเขาทำยังไงรู้ไหมคุณ
มองซ้ายมองขวาจับนู่นจับนี่ของตัวเอง
แล้วก็ถอดเสื้อของตัวเองนะคุณ

ขี่มอเตอร์ไซค์คล่อมมอเตอร์ไซค์มาแบบไม่มีท่อนล่าง

แล้วพอมาถึงหน้าร้านขายน้ำปั่นเอาถอดเสื้อ

เดินไปที่ร้านขายน้ำปั่นซึ่งแม่ค้าเป็นผู้หญิงคุณ
และเวลามันดึกดื่นคือสี่ทุ่มของวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ภายในหมู่บ้านจัดสรรซึ่งบ้านนี้ก็เปิดเป็นร้านขายน้ำปั่น
คุณโผล่พลวดเข้าไปแบบนั้น
แม่ค้าขายน้ำปั่นกำลังปั่นน้ำอยู่เนี่ยตกใจเลยหันมามองตกใจฮะ
คุณผู้ชมฮะแม่ค้าขายน้ำปั่นก็คือนางสาวพิมลนัทหมื่นราชอายุ ยี่สิบห้า ปี
เธอเป็นผู้เสียหายนี่เธอถ่ายรูปเอาไว้ได้แชะหนึ่ง

เพราะจริงแล้วเขาเปลือยกายหมดเลยจริงถ่ายไปเป็นก้นเลยนะฮะ
แม่ค้าขายน้ำปั่นถ่ายไว้ได้หนึ่งรูป

ปกติเธอทำงานประจำแล้วแต่หลังเลิกงาน
ก็กลับมาเปิดร้านขายน้ำปั่นที่หน้าบ้านเป็นรายได้เสริม

เปิดตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงตีสาม
เธอก็นั่งจัดของเธออยู่ดีไม่ทันระวังตัว
ชายคนก่อเหตุเดินล่อนจ้อนมาที่ประตูรั้ว
ท่าทางเหมือนคนเมายาด้วยนะ
แก้ผ้ามาแล้วพูดกับเธอว่าไงรู้ไหมฮะ
ขอน้ำกินหน่อย คุณเสียงเป็นแบบนี้

เธอก็เลยตะโกนถามว่าพี่พี่มาทำไมแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
คนร้ายตอบว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่

ก็ค่อยยื่นแก้วน้ำเอาไปวางไว้บนรังน้ำแข็งนะคุณ
ไม่กล้าเอาไปยื่นให้ถึงมือกลัวจะโดนฉุดกระชาก
ไปวางไว้แล้วผู้ชายคนนั้นก็หยิบน้ำไปกิน
ส่วนเธอเองวิ่งเข้าบ้านเลยหยิบโทรศัพท์
ล็อกประตูบ้านแล้วก็ถ่ายออกมาจากประตูกระจกนะฮะ หนูหนูพยายามขยับว่าพี่อย่าทำอะไรหนูนะพี่อย่ามายุ่งกับหนูนะพี่ไปเลยนะแล้วหนูว่าคว้าโทรศัพท์ปุ๊บ หนูก็เข้ามาในบ้านแล้วหนูก็ล็อกปิดอย่างนี้ค่ะ ถ่ายรูปอ๋อถ่ายรูปผ่านกระจกมา
เลยได้ได้รูปคนร้ายติดมา ได้แค่ข้างหลังค่ะพี่ เนี่ยเธอบอกว่าเธอไปแอบซ่อนอยู่ในบ้านนะไม่กล้าเลยแล้วถ่ายรูปได้แชะ
เดียวกดไปแชะเดียวเห็นก้นคนร้ายนั่นแหละฮะคือแก้ผ้าล่อนจ้อนแล้วเดินออกไปคนร้ายนะคุณพอเดินออกไป
หน้าร้านของเธอนะก็จะไปขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์และสักพักหนึ่งคุณเนี่ยมีรถผ่านไปผ่านมา
นะคนร้ายก็เลยขี่หลบหนีไป
ทั้งที่ยังล่อนจ้อนอยู่แต่เขาเอาเสื้อเอามาพันขาข้างล่าง
แล้วนะฮะก็ปิดบังไว้เล็กน้อยนะครับพอรถผ่านไปผ่าน
มาเขาก็กลัวเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะผู้เสีย
หายบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนโรคจิตชอบโชว์
น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านด้วยเพราะรู้เส้นทางดี
แล้วก็น่าจะมาดูลาดเหลาไว้แล้วนะฮะ
แต่เธออยู่บ้านคนเดียวตอนนี้กลัวมากเลยนะคุณนะ

ต่อไปจะต้องล็อกประตูรั้วตลอดเวลา
แล้วก็ใช้วิธีส่งน้ำปั่นข้ามรั้วให้รายเดอร์แทน

อกจากนี้จะติดกล้องวงจรปิดไว้เพื่อความปลอดภัย
เพราะเมื่อกี้ที่เห็นในกล้องคือกล้องของข้างบ้านเขา

เพื่อให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ท้ายที่สุดคุณผู้ชมฮะตำรวจได้รับแจ้งความแล้วนะครับ
ภูมิกับการสพบางบัวทองเปิดเผยนะฮะว่า
แม้ผู้เสียหายจะหวาดภาวะอยู่
ตำรวจก็จะพยายามทำทุกวิถีทางในการตับ
ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้ผู้ก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าตำรวจมาสอบถามคนในชุมชน
คนในชุมชนบางคนเปิดเผยแบบนี้คุณมิ้ว
บอกว่าเคยมีคนไปแก้ผ้าโชว์อวัยวะเพศ
ทำอนาจารย์ช่วยตัวเองอยู่อีกซอยหนึ่งอยู่ซอยสี่
ใกล้ซอยนี้แหละน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
น่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ดังนั้นเดี๋ยวตำรวจนะฮะจะได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ตามจับกลุ่มตัว
ไม่ให้ก่อเหตุที่น่าหวาดกลัวแบบนี้นะฮะ
ถ้าเป็นคนคนเดียวกันก็ยิ่งน่ากลัว
หมายความว่าก่อเหตุซ้ำซากพฤติกรรมซ้ำซากอะไรแบบ